จ้าออกงานอีเวนต์ครั้งแรกนะคะ

งานนี้ขอบอกเลยนะคะไม่ได้มีแค่เอฟซีน้องมะลิเท่านั้นที่ตามกรี๊ด
แต่ว่าคนใกล้ตัวอย่างอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอทฤษฎีบอกว่า
เห็นหลานสาวแบบนี้แล้วรู้สึกชื่นใจค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลังคุณแม่โบแวนด้านะคะจูงมือลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องมะลิ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะในฐานะตัวแทนของคุณปอทฤษฎี
ทูตกิติมศักดิ์องค์กรพิทักษัตริย์แห่งโลกค่ะ

เป็นลูกไม้ใต้ต้นอย่างน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ

เอ๊ะอ่านเต้นนะคะน่ารักมาก
แต่ว่าเมื่อวานวันก่อนนี้ที่มีงานนะคะ

แล้วก็จะแบบเป็นอันตรายต่อสายตาเด็กด้วยนะคะ
แต่ว่าออกงานปุ๊บผู้จัดการอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัว
บอกว่าดีใจแล้วก็เป็นปลื้มในตัวหลานสาว
ที่ทำหน้าที่แทนคุณปอได้ดีเกินคาดนะคะ
ยอมรับค่ะว่าหลังจากวันนี้หลังจากวันที่ผ่านมา

อยากจะรอให้คุณปอนั้นอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ

ก็ทางครอบครัวก็มีความรู้สึกว่า
มะลินี่ทำหน้าที่ มาในนามพ่อได้เก่งมากเลย

ตอนแรกก็หวั่นใจเหมือนกันว่าเราจะตื่นเวทีกับผู้คนโดยเฉพาะแสงไฟ แต่ในสุดก็ไม่ได้
ทำให้เรากลับประหลาดใจด้วยซ้ำเพราะเขาเขาไม่กลัวคนเลย

เพียงแต่ว่าตอนนี้เราขอต้องพูดว่า
ขอ ขอบคุณแล้วก็รับไว้พิจารณา
นะครับเอาไว้รอให้พ่อปอเขาดีขึ้นกว่านี้ก่อน
ก็มีส่วนตัดสินใจจะดีกว่า

ส่วนความคืบหน้าอาการของคุณปอทฤษฎีนะคะอาน้ำอ้อยเผยว่าโดยรวม
ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก
อาการยังคงทรงตัวหลังจากที่แพทย์ได้ทำการตัดปอดด้านซ้าย
โดยขณะนี้ก็ต้องเฝ้าระวังปอดข้างขวาไม่ให้เกิดภาวะติดเชื้อ
แล้วก็ยังคงใช้เครื่องช่วยหายใจตามเดิมนะคะ
ซึ่งคุณปออาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นประมาณ สอง อาทิตย์ต่างจากผู้ป่วยทั่วไป
แต่ก็เชื่อว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะ ก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนทุกครั้งไม่ไม่มีอะไรที่ ตื่นเต้นมากกว่านี้ใช้ใช้เครื่องช่วยใช่ครับยังใช้อยู่เขา เขาเต็มที่ต้องใช้คำว่าเต็มที่ ขณะเดียวกันเนี่ยยา
ได้มารักษาปอเนี่ย ก็ในที่สุดก็ได้ผลน่ะเพียงแต่ตอนนี้ก็เฝ้ารออย่างเดียวให้เขาได้ ได้ฟื้นได้ตื่นมันก็เป็นระยะหนึ่ง
คือบางคนเนี่ย เท่าที่ได้ยินก็คืออาจจะเป็นช่วงประมาณ สี่ห้า วันนะครับ
สำหรับบางคนแต่กรณีปอเนี่ยนอนนานมากนะฮะ
ก็คืออาจจะพักฟื้นไปอีกเจ็ดถึงสองอาทิตย์ประมาณนี้
ค่ะเชื่อว่าน้องมะลิเองน่าจะมีความคุ้นเคยกับพี่สื่อมวลชนนะคะ
ตั้งแต่ที่พี่ไปทำข่าวกันไปเป็นเดือนค่ะ